คุณผู้ชมครับแล้วก็ดอม
เพราะว่าเป็นเด็กผู้ชายถามเคยโดนคุณครูตีแบบหนักที่สุด
โห ผมอยากจะพูดชื่อแต่ไม่เอาดีกว่า กี่ที เออ
อยากรู้จังเลยคุณครูท่านนี้ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ตีผมตอนปสามพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ตีก้นเข้าไปนะ นั่งไม่ได้อยู่สองวัน

คือหวายคุณผู้ชมครับเวลาตีนะ
ไม้หวาย คือตีเข้าเข้าเข้าซ้ายเนี่ย
แต่ไอ้ปลายของหวายเนี่ยมันอ้อมนะมันอ้อมอ้อม

แล้วไม่ได้โดนทีเดียวผมกับดอมนี่ไม่ได้โดนทีเดียว

โอ้โหคุณผู้ชมฮะพ่อแม่เขาจะเอาเรื่องอะดิ

นครนายกครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่นครนายก
มีคนใช้เฟซบุ๊คชื่อ

ลูกชายถูกคุณครูของโรงเรียนประถมชื่อดังแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครนายก
ใช้ไม้ขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่ไม้เรียวตีก้น

ชาวเน็ตมาเน้นบอกว่าโอ้หมดยุคแล้วหรือเปล่า

เหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาน้องคนนี้สิบขวบเองครับปห้า

มีการเล่าให้ฟังบอกว่าถูกครูเนี่ยตีจนเป็นรอยช้ำ
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ผู้ปกครองก็ไปพบผู้บริหารของโรงเรียน
รวมถึงครูประจำชั้นนะครับคุยกันถึง
รื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทำไมครูสอนสังคมคนนี้โอ้โหต้องใช้ไม้ขนาดใหญ่ตีเด็ก นะครับ
คนตีเด็กก็ไม่ได้มาพบผู้ปกครองด้วยนะมีแต่รองผู้อำนวยการครูประจำชั้นนะครับ ซึ่งรองผู้อำนวยการกับครูประจำชั้นก็ทราบเรื่องจากผู้ปกครอง
แล้วก็สอบถามไปยังครูผู้สอนก็ยอมรับว่าตีจริงนี่แหละ
สาเหตุล่ะสาเหตุอ่าสาเหตุยังไงอะ

ไม่ส่งงานในในเวลาเรียน

โรงเรียนรับปากว่าเดี๋ยวจะดำเนินการกับครู

ทันบนครูนะ ผู้ปกครองบอกว่าโอ้โหตอนนี้เป็นห่วงสภาพจิตใจของเด็กครับ
แล้วก็จะแจ้งความเอาผิดครูด้วยนะ
แต่น้องเนี่ยได้คุยกับผู้ปกครองว่าไม่อยากให้แจ้งความเอาผิดกับครู
เพราะครูท่านจะเกษียณอายุราชการอยู่แล้ว
โอ้ยนี่เด็กเด็กสิบขวบนะเนี่ย

ขวบเป็นห่วงครูใกล้เกษียณนะครับ
แล้วก็อีกอย่างครูก็มาขอโทษเด็ก

น้องก็ยอมรับว่าทำผิดทำผิดนั่นแหละ
ที่ส่งงานครูไม่ทันแต่ครูตีแรงมากนะครับ

อย่างนั้นก็ดำเนินการทางวินัยกับครูคนนี้ละกัน

ค่ะคือยุคนี้สมัยนี้คุณผู้ชม
บางทีพอเราเห็นข่าวแบบนี้บ่อยค่ะ
คือก็จะต้องเปลี่ยนวิธีการทำโทษของเด็กไป
ใช้วิธีการอื่นแทนเป็นการลงโทษเชิงบวกหรืออะไรที่มันไม่ใช่การที่ทำให้เด็กเจ็บตัวแบบนี้